ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
สั้นนะครับเพลินมี เนื้อความที่จะต่อเนื่องจากท่าน รัฐมนตรี กีฬาและท่องเที่ยว
ครับใจความสำคัญก็เป็นเรื่องที่ท่านได้ทิ้งท้ายไว้นะครับว่าต้องช่วยกันช่วยกันทุกคน
เพราะเรามีสิ่งที่ดี มีสิ่งดีงาม ที่เรียกว่าอำนาจละมุน มาแต่ไหนแต่ไรนะครับ
แล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของสื่อศิลปะ การบันเทิงเท่านั้น
แต่หลายเรื่องเมื่อสักครู่ท่านได้เพิ่มเติมไป ควรจะครบแล้วแล้วนะครับผม
เรื่องของการท่องเที่ยวสิ่งเหล่านี้เป็นอำนาจละมุน
ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่เป็นแสนยานุภาพ ในกำลังอาวุธแต่เรามีสิ่งที่เหนือกว่า อาวุธยุทโธปกรณ์
ก็คืออำนาจละมุนอย่างที่ว่านั่นนะครับเรื่องกีฬาที่ท่านพูดถึงเมื่อสักครู่
ณวันนี้ขณะนี้กำลังเป็นเรื่องใหญ่อยู่เรื่องหนึ่งในวงการกีฬาทั่วโลก
แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะสะท้อนไปอีกหลายด้านด้วยกัน
แต่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเรามีความเก่งอยู่ในตัวนะครับ
ความเก่งในตัวเนี้ย มันช่วยเราในหลายสถานด้วยกัน นะ
ในแง่ของการออกไปแต่งงานไปอยู่ในบ้านเมืองของคนอื่นเขา
สามารถที่จะให้เป็นที่ประจักษ์นะครับ
ว่า นอกเหนือจาก ความนุ่มนวลฤทธิ์เสน่ห์ของหญิงไทยทั่วไปแล้วยังมีความเก่งอยู่ในตัว
เพราะฉะนั้นเรื่องของกีฬานั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ
อาจจะสำคัญมากกว่าที่เราคิดไว้เพราะว่า
ณวันนี้ในโลกที่เป็นโลกาภิวัตน์และทุกครัวเรือนก็จะ เล่นกีฬากัน นะฮะในสมาชิกของครอบครัว
เพราะฉะนั้น ความนิยมชมชื่นต่อนักกีฬาที่มีความสามารถนั้นนะ
จะเป็นตัวนำที่ดีที่สุดที่จะให้มีการรับรู้รู้จักประเทศนั้นๆและจะนำไปสู่การท่องเที่ยวคือ
มาเยี่ยมมาเยือนและมารู้จัก
สิ่งที่ท่าน รัฐมนตรี พิพัฒน์ได้ กล่าวถึงอีกเรื่องก็คือเรื่องสาธารณสุข
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นความชัดเจน อย่างมาก สร้างความตื่นตัวให้กับนานาประเทศ
ประเทศกำลังพัฒนาอย่างไทยๆเนี่ยสามารถที่จะดูแล ทุกสุข
ต่างของหลายประเทศเพิ่งกลับมาจากซาอุนะครับ อ่า
ในการไปซาอุเนี่ยได้มีการนำวิทยาการอันหนึ่ง
ของไทย นะฮะที่สามารถจะไปช่วยดูแลและให้ ให้เอ่อ
คนซาอุและคนใน ประเทศตะวันออกกลางเขาตื่น
ตัวมากเนื่องจากเป็นผู้ที่รับประทานของหวานค่อนข้าง
มาก สิ่งที่ตามมาด้วยความหวานนะฮะจากการรับประทาน
นั่นก็คือโรคเบาหวาน นะฮะโรคเบาหวานก็จะมีแผล นะครับ
จะนำไปสู่การตัดขานะฮะเป็นจำนวนมากทีเดียวใน
ประเทศกลุ่มตะวันตก ตะวันออกกลางซึ่งจากการนั้น อ่า
ที่ได้ไปซาอุดี ได้นำแพทย์และผู้คิดค้น ไบโอพลาสมาซึ่งก็คือ
การรักษาแผลเบาหวานนะพอทางซาอุรับทราบนะตื่นตัว
มากเลยนะครับเพราะว่าถือว่าจะมาช่วยชีวิตของคนใน
ครอบครัวได้ นะไม่งั้นก็ อาจจะนำไปสู่ความสูญเสียหรือ
ไม่ต้องตัดแขนตัดขาตัดอะไรต่ออะไรเป็นคนพิการไป
อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ ขอขอเรียนว่า ความ
สามารถของเราในด้านอำนาจละมุนซอฟต์พาวเวอร์มันขจรกระจายไปมากกว่า
ที่คิดไว้นะครับ แม้กระทั่งเรื่องของ การที่
เราเป็นผู้ประสานงานของอาเซียนทางด้านของการพัฒนา
ยั่งยืน ก็เกิดคุณค่าเป็นอย่างมากเป็นที่รับรู้
จากนานาประเทศ ถึงความสนใจและการเอาใจใส่ของ
หลายหลายประเทศ ขอมาติดต่อทำความคุ้นเคยรู้จักและวิธีการ
ต่างของประเทศไทยนะ วิทยาการต่างของประเทศไทย
ในการเข้าถึง ผลลัพธ์ของ การพัฒนาที่ยั่งยืน
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เข้าไปร่วมดำเนินการควบคู่กับเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน
เพราะฉะนั้นในประเทศแอฟริกาหลายประเทศ
ขณะนี้ยกย่องประเทศไทยเป็นอย่างมาก
ที่ได้เข้าไปช่วยให้ความรู้ความเข้าใจในแง่ของการพัฒนาที่มีความยั่งยืนกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้ก็ขออนุญาตเพิ่มเติม
ว่านี่คืออำนาจละมุนที่เรามักจะไม่ค่อยได้มีการพูดถึง กันนักนะครับ
สิ่งที่เราพยายามดำเนินการในในกรอบของความเป็นระบบ ของการนำเสนออำนาจละมุนของเราเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ย สามารถจะร้อยรัดพูดกันอย่างคร่าวๆได้นะครับว่า
นำเสนอออกมาในมุมของการทูตทางด้านของ การต่างประเทศ
ยกเป็นตัวอย่างอย่างของท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์ท่านที่พูดถึงนะฮะ
การท่องเที่ยวสิ่งดีของเราไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรืออาหารเนี่ย
มันล้วนแล้วแต่อยู่ในมุมนะฮะของสถานภาพ
ก็คือการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยให้เป็นที่รับรู้รู้จัก
แล้วหลายท่านได้พูดถึงเกาหลีก็ออกมาในเชิงเดียวกัน
คือให้มีการรู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
การที่ทำให้เรารู้จักเป็นที่รู้จักกว้างขวางเนี่ยก็คือ
ประเทศไทยต้องมีมาตรฐานที่เป็นสากลนะยกระดับมาตรฐาน
ขณะเดียวกันสิ่งที่เราทำในทุกเรื่องราว
ก็จำเป็นต้องมีความยั่งยืน
ก็คือไม่เพียงแต่ความหมายของความมั่นคงทางด้านแนวทางเดิม
แต่ทุกเรื่องที่เป็นเรื่องใหม่ในยุคนี้เนี่ยนะครับ
ล้วนแล้วแต่มีมุมของความมั่นคงเข้าไปแฝงอยู่ตลอดเวลา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงาน
ล้วนแล้วจะถือว่าอยู่ในบริบทของการนำเสนออำนาจละมุนของประเทศไทย
เรารู้ว่าในแง่ของการจะดำเนินการให้ได้ครบทั้งห้าด้านด้วยกันเนี่ย
จำเป็นอย่างยิ่งต้องบูรณาการการทำงานนะครับ
อย่างที่ท่านพิพัฒน์ได้ขอเมื่อสักครู่นะครับว่า
ไม่ใช่ภาครัฐในที่ทำแต่ทุกภาคส่วนของประเทศไทย
จำเป็นต้องร่วมดำเนินการเพื่อให้สำเร็จผลอย่างที่ได้กล่าวไว้
สุดท้ายนี่อย่างสั้นนะครับขออนุญาตพูดถึงอันดับของไทยในระดับโลกนะ
ซึ่งมีอยู่สี่ด้านด้วยกันเป็นการรวบรวมมาจากสิ่งที่มีการยอมรับ ในในระดับโลก
หนึ่ง วันที่หนึ่ง เดือนมกราคมของปีสองศูนย์สองสองสองคือปีนี้นะครับ
อันดับหกก็คือประเทศที่สวยงามที่สุดในโลก

อันดับที่ ที่ถือว่าติดอันดับ ห้าสิบ ร้านอาหารในเอเชีย
ในแง่ของคุณภาพชีวิตอันดับหนึ่งประเทศไทยในเอเชียที่เหมาะสมกับการเกษียณมากที่สุดนะครับ

ของปีนี้ อันดับ สี่สิบสาม นวัตกรรมของโลกนะครับ
ห้าสิบสี่ ความพร้อมทางเครือข่ายต่างๆ
ขณะเดียวกันท่านด้านสาธารณสุขก็ได้กล่าวไว้แล้วนะครับ
มีการรับมือโควิดที่ ดีที่สุดเป็นอันดับสี่ของโลกนะครับ
อันดับที่ห้าคือความมั่นคงทางด้านสุขภาพ ของโลกนะครับ
สำหรับทางด้านเศรษฐกิจมีอันดับ
คือประเทศที่เหมาะแก่การเริ่มธุรกิจ มากที่สุด
และความสำคัญหรือความสามารถในการแข่งขันอันดับที่ยี่สิบแปด
ในขณะเดียวกันความน่าเชื่อถือของประเทศที่

อันนี้ก็ขออนุญาตนำเสนออย่างสั้น
เพิ่มเติมในแง่ของอำนาจละมุน
ที่กำลังดำเนินการอยู่ภายใต้รัฐบาลปัจจุบัน